ให้ได้ดูอาการของน้องผู้ชายวัยสิบสามปีคนนึงอาการเขาแปลก
ร้องแปลก ใช่เขาร้องแปลกๆเขาอ้าแขนแล้วเขาก็กระโดดกระโดดกระโดดไปมาค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ใหญ่เลย
แต่ครอบครัวบอกว่าอยากให้หมอปลามาช่วยดูหน่อยเดี๋ยวดูข่าวนี้ให้ดีนะ
เราไปคุยกับตัวน้องไปคุยกับพ่อน้องไปคุยกับหมอผีด้วย

ไปไปไปไป
อย่างนี้คุณผู้ชมแล้วก็ไปไปน้องตะโกนมา
คืออ้าขาอ้าแขนแล้วกระโดดแบบนี้

ท่าน้องเนี่ยเหมือนกับท่ายืนของพ่อปู่

พี่เบิร์ตจังหวะอย่างนี้เห็นไหมอันนี้
เราก็เลยไปที่บ้านของน้องที่จังหวัดชายนาฏค่ะ

อายุสิบสามปีตอนนักข่าวไปถึงนะ
คือแค่หยิบกล้องมาถ่ายก็เห็นท่าน้องแบบนี้แล้วอะค่ะ
แล้วก็โวยวายวิ่งลงไปคานกับพื้น
ถือไม้เท้ากระโดดไปกระโดดมาค่ะ

น้องนัทน้องนัทนี่ใช่น้องนัทไหม

น้องบอกว่าไม่ใช่เป็นนางไม้
แล้วเสียงที่พูดนะดอมคุณผู้ชม
พี่เบิร์ตไม่เหมือนเด็กเหมือนกับเสียงคนแก่
แล้วบอกด้วยว่าน้องนัทผิดคำสัญญาค่ะ

จะลุกใช่ไหม ครับ จะไปไหน

ไม้เท้า ถือ ถือ ไม้ใกล้ๆเลยแล้วเสียบเข้าเฟรมได้เลย ไม้ ท้ายเขาปล่อยแป๊บนึงเดี๋ยวก็ออกไปไป
อันนี้รู้ไหมหนู เจ้าแม่ อะไรนะ เจ้าชื่ออะไรเนี่ย เจ้าชื่ออะไร เจ้าแม่ ฮะ ไม่มีชื่อ
ทำไมต้องมาทำแบบนี้กับน้องอะเจ้าแม่ ทำผิดมาก น้องทำอะไรผิดเจ้าแม่
น้องผิดคำพูดโกหก โก โกหก ก็ โกหกเรื่องอะไรครับเจ้าแม่ โกหก เรื่องอะไรจ๊ะ
ไม่ทำตาม ดนตรีค่ะ ใช่ใช่ปล่อยปล่อยก่อนปล่อยก่อน ปล่อยก่อน ตามเรื่องอะไรจ๊ะ ดนตรี ปล่อยปล่อย
เจ้าแม่อยู่ในสมัยสมัยไหนเนี่ย อันนี้คือ เขาจะไม่จำเขาจำตัวเองไม่ได้ใช่ไหมครับเนี่ย
นี่พี่ติค่ะนักข่าวของเราคือจ่อไมค์ถามไง
พยายามจะคุยกับเจ้าแม่ที่แรกอยากรู้ว่าชื่อเจ้าแม่ที่ว่าที่บอกเป็นนางไม้ชื่อเจ้าแม่
นะไม่มีชื่อ เออไม่มีชื่อแล้วก็พูดว่าสัญญาสัญญาเนี่ย
ผิดสัญญาเครื่องดนตรีอะไรแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากที่มีอาการแบบนี้นะ
พี่ติก็แบบพยายามดูว่าเอ๊ะน้องนัทเอ้ยไม่ใช่สิเจ้าแม่เจ้าแม่จะออกเมื่อไหร่
แล้วน้องนัทจะกลับมาหรือยังพอน้องนัทได้สตินะคุณผู้ชม
คุยกับพี่ติพี่ติก็ถามเหมือนเดิมเลยนัทนัทรู้ไหมเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น
น้องนัทบอกว่า จำไม่ได้เลย แล้วน้องก็บอกด้วยว่าเวลาที่น้องมีอาการแบบนี้ค่ะ
ที่แบบสั่นมาแล้วก็เสียงเปลี่ยนไปถือไม้เท้าแบบนี้นะ
น้องจะคุมตัวเองไม่ได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าย้อนไปคุณผู้ชมสามเดือนที่แล้วเนี่ย
น้องไปเช่าบ้านอยู่บ้านกับพ่อแม่มันเป็นบ้านยกสูงสองชั้น
แล้วตอนนั้นน่ะสี่ทุ่มนะน้องนัทยังไม่นอนน้องนัทยังไม่หลับค่ะ
แล้วน้องนัทเห็นเห็นเป็นผู้หญิงผมยาวประบาใส่ชุดขาวนะเดินผ่านหน้าต่างหน้าต่างบานเกล็ด
นี่ค่ะน้องยังไม่หลับแล้วได้ยินเนี่ยเหมือนกับกราฟิกทางเฟรมซ้ายที่เราทำให้คุณผู้ชมดู
น้องนัทตกใจร้องค่ะจนแม่น้องที่นอนอยู่ห้องข้างอะ
แม่มาถามนัทนัทเป็นอะไรลูกทำไมร้องเสียงลั่นเลย
แล้วก็พาน้องนัทกับน้องชายของน้องนัทไปนอนห้องคุณแม่
ก็คือปกติน้องนัทนอนกับน้องชายใช่ไหมคราวนี้พอน้องตกใจร้องลั่นแม่ก็เลยเอาไปนอนด้วยกันซะเลยค่ะ
แล้วพ่อก็เลยถามไงทำไมไม่นอนอะนัดลูก
จังหวะนี้น่ะน้องนัทเห็นพ่อทำตาถลนใส่
แล้วน้องนัทหันไปหาน้องชายน้องนัทบอกว่าเห็นน้องชายก็ทำตาเหลือกใส่เหมือนกัน
แล้วรู้สึกเป็นหนาวร้อนนะเหมือนมีอะไรมาอยู่ข้างหู
พ่อแม่บอกว่าสิ่งที่ลูกเห็นเนี่ยจริงพ่อไม่ได้ทำตาถลนใส่น้องก็ไม่ได้ทำตาถลน
แต่ที่นัทเห็นแบบนี้พ่อแม่ก็เลยพานัทไปหาหมอ
และอีกวันนึงนะ ญาติพอรู้ข่าว ญาติก็ไปหาหมอผีในหมู่บ้าน ครับ
แล้วก็ไปถามไงว่าถามหมอผีว่ามันเกิดอะไรขึ้น ครับ
หมอผีบอกว่าผีที่นัดเห็นว่าตาถลนนั่นน่ะเป็นนางไม้อายุ สี่พัน กว่าปีแล้ว
นี่ตามนัดมาจากชาติที่แล้วมาปกปักรักษาแล้วไปหามาเลยนะรูปปั้นนางไม้เอามาบูชาเลย
โอ้โหนี่ลงไปคานกับพื้นย่าเลยนะ
ใช่ค่ะนี่พี่ติต้องไปฉุดขึ้นมาให้ลุกขึ้นเนี่ยนะคะ
โอ้โหถามพ่อหน่อยพ่อน้องนัทเนี่ยว่ายังไง
พ่อนพดลครับบอกว่าหลังจากลูกพ่อบอกว่าเห็นผีเนี่ย
พ่อก็นึกว่าลูกติดยาก็เลยพาไปตรวจแต่ก็ไม่เจออะไรนะ
เลยพาไปรักษาไปหาหมอแผนปัจจุบันนี่แหละหมอบอกว่า
ลูกพ่อป่วยเป็นโรคซึมเศร้า จนญาติพาลูกนัดไปหาหมอผี ค่ะ
หมอผีบอกว่าที่เป็นแบบนี้เพราะมีผีนางไม้มาอยู่ด้วยครับ
เขาก็เลยซื้อรูปปั้นหนังไม้มาทำพิธี ช่วงแรกๆเนี่ยลูกนัทอาการดีขึ้นนะ ค่ะ
ดีขึ้นจนย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านได้แต่ไอ้ตอนย้ายกลับมาบ้าน
ไม่ได้เอารูปปั้นนางไม้มาด้วยครับหลังจากนั้นลูกนัทมีอาการอีกครั้งหนึ่งฮะ
พอจะเอาสร้อยท้าเวสสุวรรณมาคล้องคอแล้วก็เปิดบทสวดไล่ผีของหมอปลา
ลูกเขาแสดงอาการหวาดกลัว เวลาลูกถูกผีเข้าเนี่ย
ก็จะกลัวยันที่ตนเองศักดิ์มาด้วยนะคือคุณพ่อแกศักยันต์มาด้วย
พ่อก็เลยอยากให้หมอปลามาช่วยพ่อหน่อยสงสารลูกนัดมากเลยอะเนี่ย
อาการเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะเราบอกแล้วว่าเราจะไปคุยทั้งกับน้องนัท
คุยกับคุณพ่อน้องนัทแล้วเราก็จะคุยกับหมอผีด้วย
ไปคุยกับหมอถวันทดแทนหมอน้ำมนต์หมอผีที่ชาวบ้านเขาเรียกเลยนะ
ก็มาทำพิธีให้บอกว่าไงรู้ไหมที่ห้องเช่าอะ
ที่น้องนัทไปอยู่กับครอบครัวมีนางไม้อยู่จริงนะ
น้องนัทก็เลยมีอาการแปลกแบบนี้พอน้องนัทจิตอ่อนเนี่ย
ก็มีวิญญาณพ่อปู่ฤษีมาสิงร่างเพิ่มอีก
คือแปลว่าอะไรมีทั้งนางไม้ที่พี่ติเรียกว่าเจ้าแม่เจ้าแม่นะคะ
แล้วก็มีพ่อปู่อีกเพราะอะไรอะน้องนัทไปรับปากเอาไว้
พี่เบิร์ดคุณผู้ชมดอมบอกว่าจะเรียนดนตรีไทย
ทีนี้พอไม่ทำตามพ่อปู่ก็เลยมาหา
และที่สำคัญต้องไปขอขมาพ่อปู่ฤษี
แล้วเย็นเมื่อวานค่ะแม่พาน้องนัทเลยไปกราบขอขมาพ่อปู่นี่นี่
ไปขอที่โรงเรียนนะ แล้วถามว่าที่บ้านเช่าอะ อืม
ที่บ้านเช่ายังไงเราไปคุยกับเจ้าของบ้านเช่าด้วย
ว่ามันมีประวัติมีตำนานอะไรหรือเปล่า
นี่ค่ะไปคุยกับเจ้าของบ้านเช่าบอกว่าบ้านหลังนี้สี่สิบกว่าปีแล้วนะ
ตั้งแต่อยู่มาเนี่ยไม่เคยเจอผีเลยอันนี้คือในมุมของเจ้าของบ้านเช่า
บอกว่าไม่มีไม่มีผีนางไม้อะไร
แล้วทางหมอปลาครอบครัวอยากให้หมอปลามาใช่ไหม
เราก็เลยถามหมอปลาหมอปลาหมอปลาจะยังไงดี
หมอปลาบอกว่า มีคิวไหมคิวได้ไหม
คือคิวอะรีบดูคิวให้เลยวันนี้วันอะไรพี่เบิร์ต
ฤหัสใช่ไหมพรุ่งนี้เดี๋ยวหมอปลาจะลงพื้นที่
จะไปดูเลยซึ่งเท่าที่หมอปลาเห็นคลิปเบื้องต้น
หมอปลาบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดจากวิญญาณหรือเปล่า
หรือเกิดจากการที่น้องคิดไปเอง
หรือการที่บอกว่าน้องมีอาการซึมเศร้าใช่ไหม
มันจะมีผลอะไรไหมก็คือก็ต้องตรวจรอบด้านแหละ
หมอปลาดูด้วยแล้วเดี๋ยวต้องให้ทางแพทย์แพทย์แผนปัจจุบันตรวจดูด้วย
แล้วตอนพี่ตินักข่าวของเราไปถามนะ
เจ้าแม่เจ้าแม่ชื่ออะไร ไม่มีชื่อเอ๊หรือว่าคิดไม่ทันนะ ค่ะ
อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวต้องรอดูพรุ่งนี้เนาะหมอปลาลงพื้นที่